คุณจตุพรยืนยันเหมือนเดิมว่านายกคือพลเอกประวิตร

ถูกต้องฮะวันนี้มาคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ
พร้อมกับอาจารย์นันทนานันทวโรภาสด้วยนะครับ

เอาคุณจตุพรก่อนผมก็ถามเรื่องของคุณทักษิณ ค่ะ
ที่จะเดินทางกลับไทยสิบสิงหาคมนี้
คุณจตุพรบอกว่าคุณจตุพรรู้จักคุณทักษิณดี
ทำงานทางการเมืองด้วยกันเนี่ยตั้งแต่สมัยคุณทักษิณอยู่พักพลังธรรม
จนมาไทยรักไทยจนคุณทักษิณเนี่ยต้องออกไปอยู่ต่างประเทศ
คุณจตุพรก็เป็นทั้งสอสอเป็นทั้งแก่นำนปช
อยู่ทั้งในช่วงของรัฐบาล พรรคพลังประชาชนรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะหันหลังออกมาจากทางพักเพื่อไทย
แต่คุณจตุพรยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรติดค้างกับคุณทักษิณนะ
เพียงแต่การวิเคราะห์แล้วก็มองจากการที่รู้จักคุณทักษิณดี
คุณจตุพรเชื่อว่า คุณทักษิณไม่กลับหรอก
จนกว่าจะได้เห็นตัวเป็นว่าคุณทักษิณ
มาถึงประเทศไทยจริงคุณจตุพรถึงจะเชื่อ

เพราะที่ผ่านมาบอกมาตลอดว่าจะกลับไม่เคยกลับเลย
ถามว่าเอ้าทำไมคุณทักษิณถึงไม่ได้กลับสักที

คุณจตุพรบอกว่าเพราะคุณทักษิณเนี่ย

คือหลายคนเวลาจะมีสมการทางการเมือง

จะไปหลอกคุณทักษิณเรื่องที่อาจจะได้กลับเมืองไทย
ครั้งนี้ก็เหมือนกันคุณจตุพรเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยคุณทักษิณคงไม่ได้กลับ
ไอ้ดิวที่วันนี้บอกว่าอุ้ยดิวนี้ดีดิวนี้ดี ดิวลับดีเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวลงตัว
เดี๋ยวใกล้วันที่สิบสิงหาคมเนี่ยเผลอเนี่ย ดิวมันจะ มันจะพลิกหรือว่ามันจะไม่ได้กลับขึ้นมานะฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดมันจะเกิดแบบนี้ขึ้นจริงเนี่ยนะฮะเป็นการ ดิวลับกันอะไรกัน
แล้วก็ให้คุณทักษิณได้กลับบ้านเนี่ยแล้วต้องมีการข้ามคั่วด้วยเนี่ยนะ
ก็คือคั่วของซีกพักการเมืองที่เรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตย
แล้วพักเพื่อไทยต้องสลัดก้าวไกล แล้วไปรวมกับทางซีกของขั้วอำนาจเก่า สามปอ
จะมีทั้งสองปหรือปเดียวก็แล้วแต่เนี่ยคุณจตุพรเชื่อว่าวุ่นวายแน่นอน
โดยเฉพาะการที่พลเอกประวิทย์เป็นนายกแล้วมีพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
มันจะเป็นจุดจบของพักเพื่อไทยปิดฉากตระกูลชินวัตรทันที
มันจะมีการ ชุมนุม มีความวุ่นวายเกิดขึ้น แล้ว สุดท้าย ทหารก็ต้องออกมา นะครับ ไม่ เห็น ที่ผ่านมาไม่ได้ไปช่วย ได้ไหม
ก็เป็นการคืนอำนาจให้กับคั่วของอำนาจเก่าไปอีกรอบหนึ่ง
คุณจตุพรยืนยันว่าไม่ได้มีอคติกับคุณทักษิณไม่ได้เลือกข้างด้วยนะ
แต่ไม่เชื่อจริงว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกล้ากลับประเทศไทย
เพราะถ้ากลับมาแล้วเนี่ยแล้วต้องไปเข้าเรือนจำเนี่ยมันไม่มีอะไรการันตีนะว่าจะได้ออกมาเร็วหรือช้า
เผลอจะกลายเป็นตัวประกันอยู่ในเรือนจำ
แล้วเมื่อปีห้าหนึ่งเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ยังเคยคุยกับคุณทักษิณ
นี่คุณทักษิณกลับประเทศไทยมาหลังจากถูกปฏิวัติไปแล้วกลับมารอบแรกแล้วออกไปแล้วไม่มาอีกเลยเนี่ย
ก่อนจะออกไปเนี่ยยังบอกคุณทักษิณว่าถ้าเกิดคดีที่จะตัดสินเนี่ย ถ้าเขาตัดสินว่าต้องติดคุก
ก็ต้องติดคุกนะอย่าไปหนี เพราะถ้าคุณทักษิณยอมเข้าคุกในตอนนั้นเนี่ย
ประชาธิปไตยมันจะเบ่งบานทันที ค่ะ คนจะออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับคุณทักษิณที่ถูกกลั่นแกล้ง อืม
แต่ถ้าออกไปแล้วเนี่ยมันจะยาวเลยนะ
การสื่อสารของหลาย ๆ ฝ่ายแล้วถอดรหัส คือท่านต้องการจะกลับประเทศไทยโดยไม่ต้องติดคุกไง
คำว่ากลับประเทศไทยอย่างโดยเท่ๆโดยเท่ๆที่ว่าคือไม่ต้องติดคุก
จนกระทั่งนำพาไปสู่พรบสุดซอยอันเป็นเหตุของการถูกยึดอำนาจ
และประชาชนเสียโอกาสไปถึงเก้าปีในวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ครับ
การประกาศกลับมานะครับของนายกทักษิณในวันที่สิบ
ผมจะเชื่อเมื่อตัวท่านยืนอยู่ในประเทศไทยเพราะที่ผ่านมาที่พูดเป็นทางการ
เอาสิบเก้าครั้งเอาโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นทางการอีกนับครั้งไม่ถ้วน
ก็พูดเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์และมันก็เกี่ยวข้องว่าเป็นการแย่งพื้นพื้นที่ข่าว
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนั่นแหละ

ขณะที่อาจารย์นันทนานะครับท่านผู้ชมครับ
เชื่อว่าสุดท้ายแล้วก็อาจจะมีการพูดคุย

แต่อาจารย์นันทนามองว่าถ้ามันเป็นตามกระแสข่าวที่บอกว่าคุณธนาธรไปคุยกับคุณทักษิณ
แล้วขั้วการจัดตั้งรัฐบาลที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นการตอบโจทย์ทั้งฝั่งที่ไม่เอาก้าวไกลกับฝั่งที่ไม่เอาสองลุง
ก็คือคั่วเพื่อไทยแล้วก็เป็นภูมิใจไทยกับพักอื่นก็จะลงล็อกพอดี
ตรงนี้อาจารย์อันทนาเชื่อว่าสังคมพอจะยอมรับได้
แต่ถ้าข้ามคั่วแบบเพื่อไทยสลัดก้าวไกล

อันนี้สังคมรับไม่ได้แน่
อันนี้อาจจะเกิดซึนามิอย่างที่อาจารย์สมชัยบอกได้ อ่า
ฟังตามที่คุณจตุพรพูดเนี่ยนะคะ
ถ้ากลับมาเฉยเนี่ยดูเหมือนว่า
คุณทักษิณจะเข้าจะเฝ้าคุกยาวนะคะเพราะว่าคุณจตุพรนี่เป็นผู้
ชำนาญการเรื่องคุกนะ คือเข้าเข้าออกออกจนเชื่อละค่ะว่าชำนาญ ผ่านมาห้าครั้ง เดนเลยถึงขั้นเดนคุก
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ ถ้ามันไม่มีดีล
อะไรพิเศษแล้วก็ไม่ได้อำนาจรัฐเนี่ย
แล้วก็เป็นเหมือนกับสุสานคนเป็นอย่างที่คุณจตุพรพูดเหรอคะ?
คือฉันไม่คิดว่าคุณทักษิณจะยอม
คือถ้าเกิดว่ามันจะไปถึงขั้นนั้นต้องคุยกันไปถึงขั้นที่ว่า
ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีในการดูแล
พื้นที่ที่คุณทักษิณจะต้องไปอยู่ในแต่ละจุดแต่ละจุดอะไร

เพราะว่าทั้งหมดมันคืออนาคตที่ไม่แน่นอน
บอกว่าเอาแล้วแล้วสูตรสมการนี้เนี่ย
คือถ้าเป็นอย่างที่กระแสข่าวบอกคุณธนทรไปคุยกับคุณทักษิณ
ไม่มีทั้งก้าวไกลไม่มีทั้งสองลุง
มันก็ดูน่าจะลงตัวที่สุด
ในการเมืองในประเทศไทยเนี่ย บิ๊กป้อม เป็นคนที่หลายฝ่าย
ไม่ใช่แค่นักการเมืองแต่หมายถึงข้าราชการหรือว่าองค์กรต่างเนี่ย
เกรงใจ คุณจตุพรใช้คำนี้นะ
คือเป็นผู้ใหญ่ในวงการที่คนเกรงใจกันเกรงใจ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะการันตีได้ดีที่สุด

ผมเชื่อว่าถ้าคุณอุ้งอิงต้องการเนี่ย

ครับ พลเอกประวิทย์ก็ยอมถอยแล้วไปโหวตให้

เขาเรียกว่าโหวตเพื่อปิดจาก ปิดฉากทางการเมือง
เพราะเนี่ยครับเป้าหมายจริงๆนั้นเนี่ย
ใครก็เห็นว่าการตระบัดสัตย์เนี่ยคือระเบิดเวลาทำลายตัวเอง
และถ้ามาถึงคิวคุณอุ้งอิงเนี่ยเท่ากับเป็นการปิดฉากตระกูลชินเลยนะ
เพราะว่าทันทีที่ข้ามคั่วในคนเต็มท้องถนนและก็ไม่ได้ปกครอง
แต่ว่าถ้าไม่ ถ้าไม่กล้าใจใจยังไม่ถึงพอ ก็จะมาลงที่พลเอกประวิตรเหมือนเดิม อ่า อะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจบไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยท่านผู้ชมถ้าอยากฟังยาวๆเต็ม ๆเดี๋ยวฟังอีกทีหนึ่งนะฮะเปิดปากกับภาคภูมิหลังจบไทย ค่ะ